ไฟไหม้นะคะที่กวานพะเยาค่ะ เป็นร้านอาหารค่ะคือเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ซ้ำไหม้ซ้อนเพราะอะไรตอนแรกเนี่ยไฟไหม้ถังแก๊สปิกนิกก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดับเพลิงสำเร็จตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังจะกลับเท่านั้นแหละค่ะปรากฏว่าไฟไหม้สายสื่อสารหน้าร้านของร้านอาหารกับข้าว อะฮะ ครับ เออ
เลยนะแก๊สรั่วพอกำลังจะจุดแก๊ส
ทำกับข้าวปุ๊บโหไฟลุกไหม้เลยนะคะนี่แหละค่ะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันดับเพลิงแบบนี้ค่ะนี่นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้สุดท้ายแล้ว
ตำรวจสพเมืองพยาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ
ต้องลงพื้นที่ไปตรงนี้ ร้านกับข้าวกับปลานะคะ
อยู่ถนน ท่ากว้านอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
คือตอนแรกเนี่ยไปประสานรถเทศบาลเมืองพยาวก่อนนะคะคือก็มาช่วยกันดับเพลิงได้สำเร็จนะคะ
ไปถึงพบว่าร้านอาหารถูกไฟไหม้บริเวณห้องครัว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้สารเคมี
เพื่อฉีดเข้าไปดับเพลิงสักประมาณยี่สิบนาที

จากนั้นก็เห็นไหมเอาถังแก๊สมาไว้ข้างนอก
แล้วก็ต้องมีการหมุนวาวแก๊สเพื่อปิดให้สนิทนะครับ
อายุสามสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้านอาหาร
เล่าบอกว่าเพิ่งจะสั่งถังแก๊สมาใหม่
พอเปิดเตาแก๊สเพื่อต้มน้ำซุปเท่านั้นแหละค่ะ

แล้วลุกลามบานปลายไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ

ก็ต้องมีการรีบตะโกนบอกลูกค้าให้วิ่งหนีตาย

พอทุกคนออกไปนอกร้านได้หมด
นี่แหละค่ะเจ้าตัวก็เลยรีบโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ไปให้การช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ ครับ

จุดแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้สำเร็จแล้วนะคะ
พอเจ้าหน้าที่กำลังจะกลับจู่มีคนตะโกนบอก
ไฟยังไม่ดับไฟยังไม่ดับไม่ใช่จุดเดิมนะคะตรงนี้ค่ะ

ใช่สายสื่อสารตรงนี้แหละค่ะ
อยู่บริเวณหน้าร้านของร้านกับข้าวกับปลานะเห็นไหม
ควันขึ้นนะ ควันออกมาแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้สารเคมีฉีดสกัดเพลิง
ก่อนที่กลัวว่ามันจะลุกลามบานปลาย
กลายเป็นไฟไหม้ใหญ่ไปนะคะเห็นไหม

ฉีดเข้าไปตรงนี้แหละค่ะสุดท้ายก็ดับไฟได้สำเร็จ
จุดที่สองเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
โอ้โหเหตุซับซ้อนเหลือเกิน